มีโอกาสที่จะต้องเจอกับความแปรปรวนสภาพอากาศเกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาเจอกันไปแล้วรอบหนึ่งนะครับเป็นผลจากความร้อนเนี่ยนะครับพัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับเอาฝนเข้าไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานหลังจากนี้นะครับก็จะเป็นเวลาของบริเวณความกดอากาศสูง

ร้องฟ้าผ่านะครับรวมไปถึงลมกระโชกแรงนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักด้วยดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณที่มีอากาศร้อนจัดๆก่อนหน้านี้รู้สึกร้อนอบอ้าวนะครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเจอกับเหตุการณ์เหล่านี้ก็ต้องเตรียมรับมือไว้นะครับหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับหลังจากที่กลุ่มฝนมีการเคลื่อนตัว ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนก็จะลงมาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพวันนี้วันพรุ่งนี้นะครับหลังจากนั้น
ก็จะลงไปต่อในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับก็จะทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นนอกจากจะต้องระวังเรื่องฝนแล้วคลื่นนะครับก็จะแรงขึ้นด้วยนะครับโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามันนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในแต่ละพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยนะครับแต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับภาคเหนือเนี่ยนะครับอย่างที่บอกเลยครับว่าต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนนะครับพื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษเนี่ยนะครับก็ได้แก่บริเวณ
จุดที่ต้องระวังฝนนะครับประกอบไปด้วยจังหวัดนครสวรรค์ลพบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีแล้วก็กาญจนบุรีนะครับภาคตะวันออกครับจุดที่ต้องระวังฝนดังต่อไปนี้นะครับ
นครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเซาสระบุรีชนบุรีระยอง

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับก็ประกอบไปด้วยบริเวณ
จังหวัดเพชรบุรีประจวบคิริขันชุมพรสุราธานีนครศรีธรรมราช
ทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ๑๒เมตร
จุดที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษนะครับ

จังหวัดระนองพังงาและภูเก็ตนะครับ

ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับแน่นอน
ฝนส่วนใหญ่นั้นหากมาจากบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมา
ก็จะแผลลงมาในช่วงกลางดึกนะครับ

ก็จะส่งผลต่อกรุงเทพในช่วงเช้านะครับ
แน่นอนมีผลต่อการใช้รถใช้ถนนเดินทางออกจากบ้านไปทำงาน
ยังไงในช่วงนี้ก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันต่อเนื่องหน่อยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป